สำหรับกรณีของคุณการวิพากร
จริงไม่ใช่ข่าวของคุณการโดยตรงหรอก
แต่ว่าเมื่อวานนี้เราเห็นข่าวกันไปว่า

ถูกจับในข้อหาค้ายาเสพติดใช่ไหมคะ
ซึ่งพี่การเองเขาก็มีการโพสต์ข้อความ

จะเดินทางไปประกันตัวน้องชายที่ถูกจับนี่แหละค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ

ก็เดินทางไปยังสารอาญารัชดา
เพื่อขอประกันตัวน้องชาย

เป็นเงินจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ

สารอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ประกันตัว

เธอบอกว่าเธอตกใจนะรู้สึกตกใจมาก
ไม่คิดว่าน้องชายจะมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน

น้องชายเขายอมรับว่าเสพยาจริง

ซึ่งหลังจากนี้ก็จะขอสู้ต่อในชั้นศาลต่อไป

ค้ายาเสพติดด้วยจำหน่ายยาเสพติดด้วย
แต่ทีนี้พอพี่การไปคุยกับน้องชาย
น้องชายบอกว่าไม่ได้ค้าไม่ได้ขายนั่นเอง
แต่ว่าตัวเองเสพยาเสพติดจริง
เพราะว่าคดีโทษมันไม่เหมือนกัน
ผู้ค้ากับผู้เสพเนี่ยคดีความมันก็จะแตกต่างกันออกไป

อย่างที่ใบตองบอกเลยว่าผู้ค้ากับผู้ขาย
รวมไปถึงผู้เสพเนี่ยโทษมันต่างกัน

เป็นแค่ผู้เสพ ไม่ได้ค้าเป็นแค่ผู้เสพเท่านั้น